ขนลูกทั้งสามคนนะคะโอ้โหบินตรงมาจากอังกฤษเลยค่ะ
เจ้าขุนเจ้านายเจ้าสมุทรค่ะแล้วก็น้องสมายซึ่งเป็น
ศิลปินในค่ายสังกัดเจมีดีค่ะจัดแฟนมิติ้งค่ะ
เรียกว่าลานเซ็นทรัลเวิลด้านหน้าเนี่ยกระหึ่มจริง
ฉันเดินผ่านดิฉันตกใจมากคิดว่าแบบโอ้โห
แฟนเพลง ระดับโลก มาคิดว่า ระดับ โลกมาคุณพ่อ ยังฟิต นะคะส่วนลูกทั้งสามคนก็ยังหล่อค่ะ
มีซิงกงซิงเกิ้ลใหม่มาฝากแน่นอนค่ะ
ฝากหนุ่มเจ้านายนะคะก็มาอัปเดตชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยค่ะ

เจ้าตัวเนี่ยค่ะจะเตรียมตัวยังไงกันบ้าง
แล้วเรื่องเพลงล่ะค่ะไปฟังเจ้านายสุดหล่อคนนี้กันเลยดีกว่าค่ะ

คุณพ่อปูทางจะให้เรา ขึ้นมาดูแล
ครับคือคือเราก็โชคดีครับที่คุณพ่อสนับสนุนในทุกด้านที่เราทำ
ไม่ว่ากีฬาเรียนหรือว่าเรื่องนี้เพราะฉะนั้น
เรามีโอกาสที่คุณพ่อสามารถปูทางอนาคตเราไว้ได้ก็โชคดี

กับที่บ้าน ใช่ครับผมมาที่บ้าน